คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านนะฮะมันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันแหละครับ
คือข้อมูลออกมาใหม่เดี๋ยวทางซ้ายเปิดทางขวาเปิดทางซ้ายพลิกกลับทางขวาพลิกใหม่โอ้
ผมถึงบอกว่าละครนะถ้าจะดูให้สนุกต้องดูแบบยาว
ดูว่าแต่ละตอนจะมีตัวละครอะไรใหม่ออกมาหรือบทเขาจะเขียนกันยังไงบ้าง

ก่อนจบบริบูรณ์นะฮะยังมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเมื่อวานนี้
ตัวละครคนหนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการ เขาบอกคนนี้เนี่ยคนสำคัญ

เป็นพยานของฝั่งครูปรีชาที่บอกว่าเห็นหมวดจรูนเป็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่
และเป็นคนเห็นครูปรีชาเนี่ยนะไปรับลอตเตอรี่จากเจ๊บ้าบิน
แล้วก็เห็นเลขเจ็ดสองหกแพร่มออกมาจากกระเป๋าเสื้อ

เขาบอกเขาเห็นแวบตาไปเจ็ดสองหกอยากจะขอแบ่ง
ปรากฏว่าเมื่อวานเจ้าหน้าที่กองปราบนะครับ
ก็เชิญตัวนางกุ้งเข้ามาให้ปากคำนานกว่า ห้า ชั่วโมง
จะมีความคืบหน้าอะไรบ้างเดี๋ยวรอติดตามกัน
แต่ว่าเมื่อวานนี้ในช่วงเช้าผู้สื่อข่าว
โอ้โหทัพนักข่าวไปรออยู่ที่สปกตร.

ดักรอเลยว่าพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลผู้การจังหวัดกาญจนบุรี
จะเข้ามารายงานตัวหรือไม่อย่างไร

หลังจากที่มีคำสั่งออกมาแล้วนะครับ
แล้วก็เวลานัดหมายการเข้ารายงานตัว

ปรากฏว่ารอไปรอมา
พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ไม่เห็นจะมาสักที

ผู้สิทธิ์ข่าวก็ต้องถามสิถามใครดีนะว่า
ทางด้านของผู้การจังหวัดเนี่ยตามคำสั่งแล้วต้องมา
ไม่ใช่เหรอครับท่านแต่ทำไมถึงไม่มา
ก็มีรายงานว่าหลังจากที่พลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์
เจรตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งออกมาแล้ว
ปรากฏว่าผู้การจังหวัดเนี่ยติดราชการ ติดราชการ
อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับพลตำรวจเอกสุชาติเผยออกมาแบบนี้
บอกว่าเขาไปอบรมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อย
สังคมภาครัฐร่วมเอกชนหรือว่าบรอที่จังหวัดเชียงราย
และทำหนังสือเลื่อนการเข้ารายงานตัวคาดว่าไม่เกินสองวัน
ก็จะกลับมารายงานตัวคือเมื่อวานวันพระสบดีแล้วใช่ไหม

ก็เลยโทรไปเลยฮะโทรไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้การจังหวัดกาญจนบุรี รับสายนะให้
สัมภาษณ์นะบอกว่าเรื่องที่ถูกสั่งย้าย
รู้ตอนนี้ติดราชการอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ
และได้ประสานงานขอเลื่อนการเข้ารายงานตัวแล้วครับ
เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้ครับ

พร้อมปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด
ส่วนเรื่องอื่นไม่มีความเห็นขออนุญาตนะครับ

วางสายกันไปสรุปแล้วก็ต้องไปดักรอกันต่อนะครับ
ว่าวันนี้จะเข้ามารายงานตัวที่สปกตรหรือเปล่า
ด้านตำรวจอีกสี่นายในจังหวัดกาญจนบุรี

ที่ถูกเชิญมาสอบปากคำกับตำรวจกองปราบนั้นนะฮะ
ตอนนี้ทางด้านของ พลตำรวจเอกสุชาติเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ก็ต้องรอผลจากคณะทำงานสรุปคดีว่ามีใครทำผิดอย่างไร

ส่วนเอกสารหนังสือลับ
รายงานพฤติกรรมตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนั้น
เผยแพร่เอกสารลับของทางราชการ
เป็นความผิดในคดีอาญาได้
อยากจะขอให้สื่อใช้ดุลพินิษฐ์
ว่าเอกสารใดเป็นเอกสารของราชการ

ตระหนักถึงการเผยแพร่
เพราะอาจจะเข้าข่ายความผิดทางอาญาได้ครับ
ก็พูดแบบนี้ คดีหวยนี่ก็เล่นสื่อเยอะเหมือนกันนะ

รายงานเรื่องของการสอบสวนมา
แล้วก็เรื่องของซองพลาสติก

อยู่ใต้โต๊ะใครหายไปอย่างไร

ว่าสื่อจ๋าถ้าไหนเป็นเอกสารลับนะ

เอาล่ะมาถึงอีกหนึ่งตัวละครที่เขาบอกกันว่าน่าจะเป็นตัวละครสำคัญทีเดียว

นำตัวนางกุ้งมาสอบสวนที่กองปราบนานกว่าห้าชั่วโมง
หลังนางกุ้งอ้างว่าเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เลย
ครูปรีชาไคร่ครวนมารับลอตเตอรี่จากป้าบ้าบิน

คือคนที่เห็นเลขท้าย เจ็ดสองหก ของลอตเตอรี่
โผล่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อครูปรีชา
เป็นพยานฝั่งครูปรีชาว่าเห็นจริงว่าไอ้เจ็ดสองหกเนี่ยมันแพลมขึ้นมาจากกระเป๋าเสื้อ

ก็เลยขอสอบปากคำเจ๊เกียวแม่ค้าขายหัวอีกคนซะเลย
แต่เจ๊เกียวบอกว่าเออพอดีต้องขายหวยค่ะต้องทำมาหากิน
ตำรวจกองปราบก็เลยไปสอบปากคำ
ทำไมถึงต้องไปสอบเจ๊กุ้งเจ๊เกียว
พร้อมกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ
คือเจ๊กุ้งเนี่ยเราเรียกเจ๊เขาถูกไหม
หรือนางดี นางกุ้งเนี่ย นางกุ้งนางกุ้งแล้วกัน
เขาเป็นลูกค้าประจำของเจ๊เกียวเหมือนกัน
คือมาซื้อหวยกันประจำ อืม

ครูปรีชาบอกไม่รู้จักนางกุ้ง
คือตำรวจก็ต้องสอบความสัมพันธ์แหละฮะ
เจ๊เกียวรู้จักนางกุ้งเพราะเป็นลูกค้าประจำ
แต่ครูปีชาก็ถือว่าเป็นลูกค้าประจำเจ๊บ้าบิน
เจ๊บ้าบินต่อทอดมาจากนางเจ๊เกียวอีกทีนึง
อ้าวแล้วครูปีชาไม่รู้จักนางกุ้งเหรอ
อะไรแบบนี้ก็ต้องโยงกันไปนะฮะ ที่เป็นข้าราชการตัวจริงค่ะ ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะคะ แต่ว่าสอบหรือเปล่าหรือเป็นพยานหรือเปล่าเจ๊เกียวไม่ทราบ
ปีชามารับหวยนะคะเขาอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเพราะว่าเขาเนี่ยมามาเอาหวยที่เจ๊เกียวด้วยเพราะก็สั่งหวยเจ๊เกียวไว้ ท่านผู้การคน
เพิ่งจะย้ายมาใช่ไหมล่ะก็น่าจะไม่ได้รู้จักกาญจนบุรีด้วยซ้ำอะอ่า
จะมาคิดว่าไม่น่าจะไม่รู้จัก
และน่าจะไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ในในมุมมองของเจ๊
คิดว่าอย่างที่วันนั้นที่คนถามเจ๊

เจ๊คิดแบบคนบ้านอะนะ

หมายถึงลูกบ้านกับลูกบ้านมีปัญหากัน
ผู้ใหญ่ก็เรียกมาคุยใกล้เกลี่ย
ตกลงกันได้เจ๊เกียวคิดได้แค่นี้ คือ

พยานที่เป็นข้าราชการหญิงชื่อกุ้งนั้น

และคุณกุ้งไม่น่าจะรู้จักกับครูปรีชา
หลังเกิดเรื่องคดีหวย สามสิบ ล้านบาท
ทุกคนรู้สึกเหนื่อยบ้าง

ก็อยากจะให้คดีนี้จบโดยเร็ว
ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจทุกนาย

ในการทำคดีนี้ด้วย

เกียวก็พูดถึงผู้การ

บอกว่าการโยกย้ายข้าราชการ

เจ๊เกียวบอกแบบนี้ ส่วนทางด้านครูปรีชาบ้าง

ค่ะ หนึ่งก็ต้องถามเรื่องของ

ครูปรีชาตกลงนางกุ้ง
ถือว่าเป็นพยานปากสำคัญฝั่งครูปรีชา
ครูปรีชารู้จักไหม

ตนไม่รู้จักวันที่ไปรับหวย

ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง

ครูปีชารู้จักไหมครูปีชาบอก

ครูปีชาเจ๊บ้าบินไปไหนแล้ว
เราก็ถามครูปีชาบอกว่า

ที่เราต้องถามครูปรีชา นั่นก็คือเรื่องของการโยกย้าย ผู้การจังหวัดกาญจนบุรี เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ที่สปกตรครูปรีชารู้สึกอย่างไร กลายเป็นภาพ
หัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ว่าครูปรีชาขอโทษ
ผู้การจังหวัดกาญจนบุรี
ถ้าเป็นต้นเหตุให้ถูกเด้ง

ครูปรีชาก็พูดถึงเรื่องของ

จังหวัดกาญจนบุรี ว่าแท้จริงแล้วรู้จักหรือสนิทสนมกันแค่ไหน

ถ้ามีรักฐานเพิ่มเติมเนี่ยท่านก็ให้เอาไปให้ดูเพิ่มเติม
ก็ไปให้ที่ทำงานท่านดู
ท่านก็จะให้พนักงานสอบสวน
ได้ได้แจ้งครูใหม่นะครับไปสองครั้งเท่านั้นครับ
ก็ทั้งครั้งแรกเนี่ยก็คือประมาณวันที่ยี่สิบเก้านะ
พฤศจิกา ครั้งที่สองก็ประมาณประมาณวันที่หนึ่งธันวา
เท่านั้นเองครับ ได้เจอเจ๊บ้าบินบ้างไหมคะ ไม่เจอครับ เพราะว่า ต่างคนต่างทำงาน
ครูก็ต้องทำงานนั้นตอนนี้อบอุ่นมากมีนักข่าวมานั่ง
เป็นนักเรียนทุกวันเลย หลาย ๆ ท่านก็มาถามครูนะ
ว่าคดีนี้ตอนนี้น้ำหนักไปอยู่ที่ทางนู้น
วันนี้ตำหนักไปอยู่ทางนี้เคยถามหน่อยทีนะว่า
เอาเอาตาชั่งที่ไหนมาชั่ง การชั่งก็คือการคาดคะเนของนักข่าว
เท่านั้นเองเพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ให้รอวันที่ยี่สิบแปดนะครับทีเดียว
ครูปีชาก็บอกว่าหากวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ผลออกมาว่า

ว่าพยานหลักฐานของอีกฝ่ายมีมากกว่า
แต่ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการศาล
และไม่กังวลเรื่องที่อาจจะถูกออกหมายจับ
ครูปีชาพูดแบบนี้ก็ไปสู้กันที่ชั้นศาลกันต่อนะครับ
ครูปีชาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง
จากเรื่องของผู้การจังหวัดที่ครูปีชาบอก

เข้าไปพบก็เข้าไปพบโดยที่ไม่ได้พบสองต่อสอง
มีพนักงานสอบสวนคนอื่นอยู่ด้วย

ข่าวว่าซองพลาสติกใส่หวยอยู่ในลิ้นชักโต๊ะทำงานของพนักงานสอบสวน
ถูกลื้อหายไป
มีใครมายุ่งเกี่ยวกับคดีหรือเปล่า

แต่ว่าซองนั้นเห็นบอกว่าก็ใช้ไม่ค่อยได้
เพราะมีลายนิ้วมือทุกคนติดอยู่หมดเลย
แต่ที่มันเคยถูกเก็บไว้มันถูกลื้อค้นหายไป

ก็เลยไม่มีการตรวจสอบซองอะไรประมาณนี้
ครูปีชาบอกผมไม่ทราบเรื่อง
เพิ่งรู้จักผู้สื่อข่าวอย่างพวกคุณนี่แหละ

ทนายสิทธาทนายตั้มทนายฝั่งของหมวดจบรูน
ออกมาพูดถึงเรื่องซองพลาสติกด้วย
แล้วก็พูดถึงเรื่องกรณีของนางกุ้งด้วย
ดูความเคลื่อนไหวของทนายสิทธากันหน่อยนะครับ

ก็คือเหมือนกับว่าก็เข้าไปพูดคุยให้ข้อมูลเฉย
เข้าไปในช่วงบ่ายสองเมื่อวานนี้ที่กองปราบ
ใช่แล้วที่บอกว่าเออมีหลักฐานใหม่ใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวมาเรื่อยก็บอกว่าได้ส่งมอบให้กับชุดสืบสวนสอบสวน

มีการฝากเตือนแม่ค้าลอตเตอรี่บางคนว่า
อาจจะมีลายปลอมหลุดออกมาเผยแพร่ทำให้มีผลต่อรูปคดีนะ
แล้วก็ยังปฏิเสธกระแสข่าวด้วยว่า
มีการไปแอบพูดคุยกับคู่กรณีในทางลับ

อ่าฮะ ทนายตั้มก็ระบุชื่อแหละไม่เคยมีเลย

นี่สำหรับกระแสข่าวลือว่าเจ๊เกียวและเจ๊กุ้ง

จะเดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจที่กองปราบ

ว่าให้ระมัดระวังเพราะเดี๋ยวไลน์ปลอมที่มีอยู่
มันจะหลุดออกมาทำให้มีผลต่อรูปคดี

ว่าคุณปลอมอะไรกันนี่ทนายตั้มเขาก็แขวะไปอย่างนั้นนะฮะ
เตือนเตือนไปแต่ประเด็นหลักๆเลยที่เอามาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
ให้คนได้แชร์ได้คอมเมนต์กันเนี่ย

โต๊ะทำงานโดนงัดในโรงพัก
ก็ถามน้องว่าในโรงพักโดนรื้อได้ยังไงตรงนั้นมีกล้องไหม
อบคือ มุมนั้นไม่มีกล้อง คำถามผมต่อไปก็คือ คนนอกจะกล้าขนาดนี้เหรอ แล้วคนนอกจะรู้เรื่องมุมกล้องในโรงพักได้ยังไง เอาเป็นว่าอันนี้เอาเป็นว่าของทนายตั้มนะ ครับ อือฮึ ครับ
เอาเป็นว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือพันธุ์ตำรวจโทนายหนึ่ง
ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างพยานหลักฐานเท็จ

อาจจะมีคลิปเสียงนายพลตำรวจ
เจ็ด คุยกับครูหรือพยานปรึกษาเรื่องทำพยานหลักฐานเท็จก็ได้
โอ้ทนายค่ะเปิดมาแบบนี้ถล่มทลายเลยสิคะ
โอ้โหจะเอาอะไรออกมาอีกเนอะ
คือมันเหมือนโยนระเบิดใส่กันทีละตู้มสองตู้ม
แล้วแต่ละลูกเนี่ยมันกระเด็นกระดอนไปโดนคนนั้นทีคนนี้ทีนะ
ก็ถือว่าเป็นการแฉกรณีโต๊ะเจ้าพนักงานสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี

เรื่องของซองพลาสติกใส่หวย
พาดพิงนายพลตำรวจนายพันตำรวจภาคเจ็ดไปอีก

ส่วนเมื่อวานในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
คุณจอมขวัญก็โอ้โห ถามตรงเลยขอท่าน
ท่านขา ท่านปรเมศวร์อินทรชุมนุม รองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุด

และให้ความเห็นในเฟซบุ๊กสอดคล้องกัน
กรณีมีความพยายามดึงอำนาจศาลมาใช้ต่อรองคดี
บอกว่าวันหนึ่งคุณอาศัยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาต่อรองมาเจรจาบีบให้ยอม
พอเห็นว่าการอายัดเงินก่อนรับคดีไม่ถูกต้อง
คุณก็ฟ้องศาลเป็นคดีแพ่ง

เพราะถ้าอาญาชนะคุณก็ได้ทั้งหมด
คุณจะฟ้องแพ่งให้ขึ้นสารแพ่งก่อนทำไม
แต่คุณอาศัยอำนาจศาลมาอายัดเงินแทน
แล้วไปเอาคนในศาลมาเป็นพยานในคดีให้คุณอีก

จากนั้นคุณก็พูดอย่างเดียวว่า
จะไปสารจะให้สารเท่านั้นตัดสินว่าเป็นใคร

ผมรู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่
คุณอย่าทำให้สารยุติธรรมเสียหายนะ

จำไว้นะสารไม่ใช่คนในตลาดที่คุณซื้อได้

เดาทิศทางกันไปตามกันเลยว่า
โอ้โหแบบนี้นี่เปิดไพ่แล้วหรือเปล่าว่า
ฟันแล้วหรือเปล่าว่ามันหมายถึงใคร
อืมก็คุณจอมขวัญถามเขาตรง

ก็ต้องตอบตรงมาแบบนี้นะฮะ
ความคืบหน้าเรื่องของการเข้ารายงานตัวของผู้การ

การตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบการทำงาน

ติดตามกันในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์

แม้แต่ครูปรีชาหมวดจรูนทนายตั้ม

บิ๊กแป๊ะเป็นคนแถลงจากปาก